แล้วก็ใช้มือเดียวแล้วยิง
เรื่องของท่าทางที่กระโดดขึ้นกระโดดลงตอนแบบกวาดทอง

อันนี้ถือเป็นข้อสังเกตได้ไหมคะ?
ได้ครับผมดูเขาคล่องมากเลยเขาโดดขึ้นมาเลย
แค่ปืนตีทุบตู้กระจกก็กวาดเลย

ยิงสี่แล้วก็เหวี่ยงไปหมดเลยยืนโดนเด็กโดนรอพอ
ผมก็งงเขาเหมือนกันนะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมันมันเหี้ยมมากนะอาจารย์นะ ครับ
ถ้าดีนะว่า เสียชีวิตแค่สามคนเพราะเขายิงไปเจ็ดแปดคนเนี่ยใช่ไหม อืม การการ
การการใช้ วิธีการป้นลักษณะแบบนี้ตามปกติสารวัตรลัมโบ้เคยเห็นไหม
ผมไม่เคยเจอผมเจอแต่ว่าเข้าไปป้นเสร็จเขาจะไม่มีไม่ยิงเหยื่อเว้นแต่เหยื่อสู้เขา
เจ้าของร้านทองอาจารย์พอไปก็คือเอาปืนสู้กันเนี่ยเขาวิ่งไปหารังมาเขาก็ยิงเอา
คืออย่างนี้นะคะคือการที่คนชิงทองของร้านทอง
การเลือกที่ไปร้านแบบอยู่นอกห้างเป็นตึกแถวแบบคืออยู่เดียว
หรือว่าการเข้าไปห้างเพื่อไปตรงเคาน์เตอร์ร้านทองเนี่ยมันมันมีข้อสังเกตความต่างไหมคะ
หรือไม่เกี่ยวเลยแล้วแต่ว่าเขาสะดวกตรงไหน
มันแบบจะสะดวกนะผมมองอย่างนี้นะอาจารย์แต่
ว่าจริงเนี่ยถ้าป้นแล้วผมว่าจะป้นลักษณะ
ถ้าเป็นผมเป็นเขานะควรจะปล้นระดับที่เปรียวๆดีกว่า
นอกห้างอย่างนี้นะจอมขวัญสังเกตไหม

มันมีจุดหนึ่งที่ที่ผมผม จากประสบการณ์นะมันมีฟิล์มเนี่ย ฟิล์มที่มันกันกระสุนนะอาจารย์
กันค้อนพวกนี้ช่วยได้เยอะส่วนหนึ่งแล้วก็หลังหลังร้านของของไอ้ห้างทองมันน่าจะมีประตูปุ๊บหลุดเข้าไป
คือเขาก็เอาไม่ได้เขาก็ทุบไม่ออกแล้วเพราะมันมีไอ้ไอ้ไซเรนนะอาจารย์ปรากฏก็ปังมัน
มันจะดังหมดซึ่งก็โอเคนะ save ได้เยอะเหมือนกันตรงนี้ผมว่าอยากให้มีฮะ
อาจารย์ปรเมฆค่ะในส่วนของนักกฎหมายคุยกันคดีนี้จับข้อสังเกตเรื่องอะไรบ้างคะ
คือนักข่าวก็จะตามหลายเป้านะคะ
เราเราก็นั่งดูนะเราคิดว่าเราคิดว่าคือตอนนั่งดูใหม่เราก็ห่วงนะ
เพราะว่าออกมาชุดอย่างนั้นถุงมืออย่างนั้นรองเท้าอย่างนี้อย่างนี้
เราก็นั่งนึกถ้ามันไม่ได้ของกลางเหล่านี้มาเนี่ยเราจะอธิบายยาก
เอาละแต่ก็ยังมีโอกาสเพราะว่าหลายคดีเนี่ยอย่างที่บอก
ตำรวจไปสืบตั้งแต่ต้นน้ำมีพยานแวดล้อม
คุณใช้รถคันนี้มาสามสี่วันนะคุณมีเสื้อผ้าแบบนี้แบบนี้
ไอ้กล้องเนี่ยมันตัวช่วยเยอะหลายคดีเนี่ย มันไม่ได้ใช้คน
มันใช้กล้องและใช้สิ่งของที่มีอยู่นะครับถึงแม้จะไปเผา
ถ้าเราไปเจอกองที่เผาเนี่ยวันนี้เทคโนโลยีมันก็พิสูจน์ได้ ได้ฮะ
สิ่งที่เผานี่มันคืออะไรใช่ไหมแต่มันคือพยายามเชื่อมโยงข้อมูลทุกอย่างเขาด้วยกัน
อันนั้นมันถึงมันถึงจะไปได้ลักษณะท่าทางการเดินนี่คือ
คือเรื่องสำคัญในการสืบหาในการสืบหาตัวแต่พยานหลักฐานสำคัญอยู่ต้นน้ำและปลายน้ำ
ตรงกลางจบแล้วไม่มีใครเห็น
อาจารย์อย่าหาว่าให้แบบถามกำปั้นทุบดินเลยค่ะ
อาจารย์คาดคาดคาดว่าจะใช้เวลาอีกสักกี่วัน
ต่อเวลานี้ตอบไม่ได้แต่คิดว่าไม่นาน
เพราะว่าที่ผ่านมานี่เชื่อ

ก็บอกว่าขนาดคดีแปดศพก็ยังจับได้
จับได้เกือบทุกคดี
คดีอูตูไม่มีประจักษ์พยานก็จับได้
แต่เพียงแต่ว่าขออย่างเดียวอย่าไปกดดันตำรวจครับ

คือในขณะที่ปล่อยทำงานไม่ต้องไปทำอะไรมากเนี่ย

นึกว่าเขาไม่ตามนึกว่าเขาไม่รู้
ใช่ไหมน้องเปรี้ยวยังไปตามจับได้ต้องต่างประเทศใช่ไหม
ทำไมเขาถึงรู้ว่าไปอยู่ที่นั่น
นี่ผมอยากผมอยากให้เชื่อมั่นว่า

ถ้าทำจริงนะถ้า พูดอย่างนี้นะ ไม่ ว่ากันนะ ครับทำ จริงนะ
ถ้าทำจริงลงมือจริงต้องได้

ถ้าให้แบบบอกจำระยะเวลาการรอคอยอีกสักเท่าไหร่

ผมผมว่าไม่เกินสามสี่วันนะผมมั่นใจ
ไม่เกินแต่ผมมั่นใจไม่เกินสามสิบวัน ขออีกหน่อย
ดูจากวิธีการก่อเหตุของเขาเนี่ย

ผมดูว่าเขามีการสับเปลี่ยนรถนะ

จะทิ้งลงคลองหรือจะเก็บที่ไหนส่วนแล้วก็

แต่อย่าลืมนะเขาคิดคนเดียว

เขาจะคิดทันตำรวจร้อยคนไหม อืม

คือนักข่าวไม่ตามข่าวก็ไม่ได้นะคะแต่ว่าก็เข้า

ก็ช่วยได้แค่ว่าถ้าคุณผู้ชมมีเบาะแสอะไร

ในขณะที่ถ้าต้องการข้อมูลยืนยันแบบไหน

อย่างเรานะคะคนรอบนอกหน่อยเนี่ย

เพียงแต่ท่านจะบอกเมื่อไหร่เท่านั้นเอง